ดูเรื่องราวดีกันก่อนเดือนนี้ตุลาคมแล้วนะคะ
ไปเมื่อสองปีที่แล้วเราคงจำกันได้เรื่องราวที่
คนไทยทุกคนแสดงความเสียใจนะคะ
ก็เลยมีการทำความดีกันหลายพื้นที่
อย่างที่จังหวัดอุดรธานีค่ะมีจิตอาสามาตัดผมฟรี
ให้กับผู้ป่วยในโรงพยาบาลกันด้วย
นี่บรรยากาศที่โรงพยาบาลคนเยอะเลยนะคะ

ที่โรงพยาบาลหนองหาญจังหวัดอุดรธานี
ทุกวันจะมีผู้ป่วยมารอรับการตรวจเลือดจำนวนมากนะคะ
และวันศุกร์ค่ะทุกวันศุกร์เลย
จะมีกลุ่มจิตอาสาจากร้านเสริมสวยเก๋
ซึ่งอยู่หมู่หกภายในเขตเทศบาลตะบลหนองหานค่ะ

พร้อมกับเพื่อนที่เป็นช่างเสริมสวยอีกสองคนเนี่ย
มาช่วยดูแลช่วยบริการตัดผมให้กับทั้งเจ้าหน้าที่ทั้งผู้ป่วย
แล้วก็ตัดให้ทุกคนเลยผู้หญิงผู้ชายตัดให้ฟรีด้วยนะคะ
เธอเล่าว่าที่แรกที่ตนกับเพื่อนไปให้บริการตัดผม
ก็ไปบริการที่บ้านพักคนชราในอำเภอเมืองอุดรธานี
ก็ย้อนกลับมาที่บ้านเกิดนะคะ
เพื่อมาบริการตัดผมฟรีให้กับผู้ป่วยโรคเบาหวาน
ที่มารอการรักษาที่นี่ทุกวันศุกร์
ก็ทำแบบนี้มานานสี่ปีแล้วนะคะ
ในขณะนี้ค่ะมีผู้มาใช้บริการมากมายนะ

ชาวบ้านทั่วไปหรือใครก็ตามที่ทราบข่าวก็มาขอใช้บริการด้วย
โดยจะให้บริการตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าจนถึงเที่ยง
นี่ค่ะช่วงเวลาแบบนี้ทุกวันศุกร์นะคะก็อยู่ที่โรงพยาบาล
ถือว่าเป็นการช่วยเหลือแล้วก็ลดค่าครองชีพให้กับประชาชนให้กับชาวบ้านด้วยนะคะ
และในเดือนตุลาคมนี้ค่ะทางด้านนางสาวดารุณี
ก็จะให้บริการทั้งตัวเมืองอุดรแล้วก็ที่โรงพยาบาลหนองหานด้วย
ถือเป็นการถวายพระราชกุศลแด่ในหลวงราชการที่เก้าในช่วงเดือนตุลาคมด้วยนะคะ
เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งการทำความดีง่ายนะคะทำได้หลายๆโอกาสนะคะ
และที่สำคัญเวลาทำความดีเนี่ยเรานึกถึงใครเนี่ย
ถือว่าเป็นการช่วยทำให้สิ่งดีนั้นเกิดขึ้นมากขึ้นด้วยนะคะ